สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ
คุณผู้ชมครับรายการเกมต่อชีวิตนะครับเดินทางเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว
เกือบสามร้อยครอบครัวนะครับที่มาในรายการของเรา
และคุณผู้ชมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันต่อชีวิตและเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
ซึ่งหลายครอบครัวนะครับกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม
หลายท่านได้ลุกขึ้นสู้กับวิกฤตที่ถาโถมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
และวันนี้นะครับเป็นเทปพิเศษนะครับที่ผมจะรวบรวมเอาความประทับใจในรายการมาให้กับคุณผู้ชมได้ทราบซึ้งตราตรึงหัวใจกันอีกครั้ง
กับเรื่องราวแรกที่ประทับใจสุดเพราะเป็นเรื่องราวของเด็กกระตันยูที่สู้สุดหัวใจเพื่อครอบครัว
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ใจสู้หรือเปล่า
ไว้ไม่บอกมา
โอกาสของผู้กล้าหา
ศรัทธา ไม่มีท้อ
ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดห้าคนครับ
พ่อผมทำงานก่อสร้าง
งานแต่ก่อนมีทุกวันเลยค่ะ

แม่ผมก็แทบไม่มีงานแล้วก็ไม่มีรายได้ครับ
โชคดีที่ผมกับน้องเลิฟไปร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินได้ครับ
ได้ตังค์มาผมก็เอาไปให้แม่ ภูมิใจครับ
เอามาให้พ่อกับแม่ครับช่วยครอบครัวครับ
ขอถามหน่อยว่าเริ่มต้นมายังไงลูกถึงได้ไปร้องเพลงเปิดหมวกได้รัก
จริงแล้วหนูตามแม่ไปขายของถูกไหม

ขายของเล่นเด็กกับ เสื้อผ้ามือสองแล้วก็กระปุกออมสิน
แล้วพอเวลานั้นมาแม่เขาจะเอาลำโพงไปเปิดฟังเพลงอะไรอย่างนี้

พอเก็บตลาดปุ๊บไอ้น้องเลิฟก็เอาลำโพงขึ้นมาหยิบมาร้องเพลง
เพลงอะไรจำได้ไหมลูกที่หนูร้องวันแรก

แต๋วจ๋าเท่านั้นแม่ค้าแม่ขายในตลาดถึงก็หันมามองเลยเหรอลูกเลิฟ
ขอฟังหน่อยได้ป่ะแต๋วจ๋าสักหน่อยดิลูก
แต้วจ้า เห็นใจเถอะนะแต้วของพี่
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ลูกตัวน้อยอายุเขาเพียงเท่านี้เอง
แต่เขาทำหน้าที่เหมือนช่วยเหลือครอบครัวขนาดนี้
อยาก ให้เขาลำบากเหมือนเรา แต่บางทีเขาบอกว่าไม่เป็นไรหนูจะไปอะไรอย่างเงี้ย

พอบางทีผมไปทำงานอย่างนี้บางทีผมไม่ได้ตังค์กลับมาสักบาทเลย
แต่บางทีเย็นกลับมาเขาบอกพ่อหนูได้ตังค์มา
แต่เราบางทีเราไม่มีจริงแต่มันทำได้ขนาดนี้
ผมก็ดีใจครับ
พวกผมอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดห้าคนครับ
ก็ผมทำงานรับจ้างในโรงงานไม้ครับ
ส่วนแม่ผมก็ทำงานอยู่ที่เดียวกับพ่อผมครับ
ปิดเทอมน้องนนท์ก็ไปช่วยทำงานไปช่วยเลี้ยงไม้ค่ะ
นอกจากผมไปช่วยแม่ผมก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดกับน้องน็อตอะครับ
ตอนนนขึ้นไปต่อยมวยอะค่ะแม่ก็กลัวไม่กล้ามอง
แม่กลัวเห็นลูกเจ็บแม่ทนไม่ได้
ลูกบอกว่า ลูกจะสู้ต่อเพื่อแม่เอาตังค์มาช่วยแม่ แม่ก็ลำบาก
ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะหาเงินให้พ่อให้แม่และให้น้อง
ได้มีกินได้มีใช้ได้อยู่อย่างสุขสบายครับ
ขึ้นไปแล้วเป็นไงลูกผลวันนั้นวันนั้นสะบักสะบอมไหมระบมไหมเจ็บไหม
ก็เจ็บอยู่ครับเจ็บพวกตามแข้งผมโดนต่อยสามยกครับเขา

ใช่ครับจนถึงยกสี่ครับพักยกครูก็บอกว่าถ้าถ้าต่อยชนะได้เงินนะ
ผมก็มีมีแรงฮึดสู้แล้วก็เดินต่อยเดินเตะเดินแทงเข่าอย่างเดียวเลยครับ
ด้วยความเป็นพ่อพ่อรู้สึกยังไง ลูกเจ็บพ่อก็เจ็บครับ
คว้าแหไปคว้าข่ายไปไปหาอะไรกันครับที่หนองที่บึง
มีข้าวอยู่ครับแต่กับข้าวไม่มีครับ ก็ห่อข้าวไป
ก็ไปหาใส่อวนได้ปลาครับ
พอได้มาบ้างก็ก่อไฟเอาย่างกินกันครับกับครอบครัว
ดีไหมเวลาก่อไฟย่างปลากินอยู่ตรงนั้นน่ะ
ดีมากครับกินอยู่ข้างนอกแล้วมันกินอร่อยมากครับ
กินกับครอบครัวแล้วมันมีความสุขมากครับ
หนูต้องตื่นตีห้าทุกวันช่วยแม่ทอดขนมปัง
ตอนเช้าแม่หนูเอาหนูนั่งรถเข็นไปขายของที่โรงเรียน
หนูกับน้องนายก็ไปรอที่โรงเรียนก่อน
ไปตั้งโต๊ะรอแม่มาครับ
น้องน้ำเขาเป็นโรคดูเชนครับ
กล้ามเนื้อเสื่อมขาไม่ค่อยมีแรงครับ
ทุกวันนี้บ้านที่หนูอยู่มันก็ทรุดโทรมมาก
บนไดก็จะพังครับไม้มันผุ
หนูเองก็เคยตกบันไดนี้มาแล้ว

กลัวจะตกหล่นลงมาขาหักมั่งแขนหัก
อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งมาซ่อมแซมห้องน้ำ
ซ่อมแซมบันไดบ้านครับ
พ่อกับแม่กับน้องจะได้อยู่กันปลอดภัย
ไม่ต้องกลัวมันจะหักจะพังครับ
เห็นบอกว่าหนูขยันไม่แพ้พ่อและแม่เลย

ทอดเสร็จเอาของใส่รังครับ

พบของแม่มาหนูก็ช่วยแม่ขายแป๊บหนึ่งครับ

บ้านหนูก็ช่วยแม่ล้างจานครับ
แล้วก็เอาน้องนายอาบน้ำครับ

และเห็นบอกว่าเขาไม่กล้าขอเงินแม่ซื้อขนมกินเลย

แล้วทำไมหนูไม่ขอเงินแม่ไปซื้อล่ะลูก
เพราะว่าเงินมันหายากครับ

เห็นภาพไหนที่ว่ารู้เลยว่าพ่อแม่เราลำบากเหลือเกิน
ที่ขายของได้เงินไม่ค่อยเยอะครับ

ไอซ์รักและห่วงท่านขนาดไหนวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อกับแม่ไหมลูก
หนูรักพ่อกับแม่นะครับ

ทุกวันหนูต้องตื่นตีสี่ไปช่วยพ่อทำงานก่อน
จนถึงเจ็ดโมงก็อาบน้ำไปโรงเรียน
พอเลิกเรียนตอนสามโมงครึ่ง
หนูก็ไปช่วยพ่อทำงานต่ออีกค่ะ
ผมทำงานก็มีอาการเจ็บหลัง เวลาเจ็บหลังก็เจ็บมาก เจ็บจนเดินก็ไม่ไหว
สารที่ลูกยังเด็กดูต้องมาช่วยผมทำงาน ส่วนแม่หนูเขาก็ทำงานที่โรงไม้ที่เดียวกับพ่อค่ะ
น้องหนูเขาก็ไปช่วยแม่เลี้ยงไม้
หนูจะตื่นหกโมงทุกวันไปช่วยแม่ทำงาน
เพราะวันไหนที่โรงงานเขาหยุด
หนูก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดค่ะ
เวลาหนูไม่ได้ไปเก็บมังคุด
ก็ช่วยกันทำข้าวต้มมัดขายค่ะ
ถ้ามีเงินเหลือเยอะจะให้แม่เก็บ
ใช้ค่าใส่ใจที่บ้าน
ขอให้แม่กับพ่อเขาไม่เหนื่อยก็พอค่ะ
เหนื่อยแค่ไหนครับเหนื่อยมากไหมแม่
ก็เหนื่อยมาก็สู้ลูกเลี้ยงลูก
แม่เขาบอกว่าก็เหนื่อยค่ะ

ต่อว่าให้ลูกเรียนให้ได้มากขึ้นพอโตไปจะได้ทำงานดีๆไม่ต้องลำบากเหมือนแม่
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้วนบอกว่าเฮ้ยฉันต้องสู้

หนูรักพ่อนะคะ
เวียดลูกลูกรัก โถลูกมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมลูก
แม่ค่ะหนูรักแม่ที่สุดค่ะ
ครอบครัวผมอยู่บ้านหลังนี้กันหมดห้าคนครับพ่อแม่ผมมีอาชีพค้าขายครับ
หลังเลิกเรียนประมาณสี่ห้าโมงผมก็จะมาช่วยแม่ตักไอติมขาย
ก่อนไปโรงเรียนผมพี่บอยพี่เฟิร์สจะช่วยพ่อเสียบลูกชิ้นครับ
ช่วยทำงานบ้านทุกอย่าง ก่อนที่จะมีบ้านหลังนี้อยู่นะครับ
ครอบครัวผมเนี่ยครับปลูกกระต๊อบ
ไฟฟ้าไม่มีครัวอยู่ที่เดียวกันที่เรานอนนี่แหละครับ
ผมเห็นพวกพี่ซ้อมหน้าตะมวยไทย

ผมก็เลยขอครูเข้าไปเล่น
ช่วงแรกที่ไปผมไปฝึกนาตะมวยไทยผมก็ไม่ได้บอกแม่ครับ
แม่ก็เลยเข้าใจว่าลูกหนีเรียน
เนี่ยดึกดึกเดินเดินเนี่ยสี่ทุ่มแล้วรู้ไหม

จนกระทั่งผ่านไปปีนึงที่ผมได้เรียนนาตะมวยไทย
ต่อมาผมก็ได้ไปชิงแชมป์ประเทศไทย
ตอนนั้นผมกับน้องได้เงินมาคนละหมื่นห้ารวมเป็นสามหมื่น
แม่อยากทำบ้านมันก็ไม่พอทำบ้านครับ
แม่ก็ต้องไปกู้เงินใหม่ประมาณเจ็ดหมื่นบาทครับ
ก็มีความฝันว่าผมอยากจะช่วยพ่อแม่
หาเงินมาสักก้อนหนึ่งให้พ่อแม่มาใช้หนี้
ครอบครัวคงมีความสุขมากกว่าทุกวันนี้
อะไรที่ทำให้หนูไปสนใจในศาสตร์นี้ลูก
เอ่อคือบอยเนี่ยเห็นพวกรุ่นพี่เขาไปเล่น
มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแล้วไปโชว์ให้ชาวต่างชาติดู
แล้วมันมีเงินเขามีเงินใช้กัน
บอยก็เลยตั้งแต่ปสามเนี่ยบอยก็เลยไปขอครูเล่น

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

ปิดอยู่เป็นเวลาเกือบปีเต็มนะ
พอแม่ถามย้ำถามย้ำอยู่อย่างนี้หนูจะบอกว่ายังไง

ผมตั้งใจไว้ว่าได้เงินครั้งแรกเนี่ยผมจะเอามาให้แม่เลย
แล้วจะบอกแม่ว่าที่ผม ไม่บอกที่ผมหายไปเป็นปี
กลับบ้านดึกมาเป็นปีเนี่ยผมไปฝึกผมไปโชว์ผมไปแสดงมวยมา
ไปแข่งมาเงินก้อนแรกเนี่ยสามร้อยบาทหนูให้แม่นะ แม่รู้สึกยังไงครับ แม่ก็ปลื้มอยาก อยากจะบอกกับลูกว่า แม่ปลื้มนะน้ำผัก

ยิ้มมาให้แม่ เวลามันไปอีกกับแม่ก็เลยอวยพรให้ประมาณนี้
เหนื่อยจากการเรียนแล้วเนี่ยไม่เอาวันหยุดแบบว่าไปพักไปผ่อนบ้างเหรอลูก

ครับผมอยากให้วันหยุดของผมเนี่ย
เป็นรายได้ทุกวันเลยครับ
ถ้าหยุดทุกวันผมก็อยากมีรายได้ทุกวัน
อยากไปทำงานอยากช่วยเอาเงิน
ส่วนนี้น้ำพักน้ำแรงเรามาแบ่งเบา
ภาระให้พ่อให้แม่จ่ายดอกใช้หนี้
เอามีเงินไว้ใช้ในครอบครัวอย่างนี้ครับ
ต้องขอปรบมือให้กับเด็กกระตันยูทุกคนเลยนะลูกนะ
ภูมิใจมากเลยนะครับที่
เด็กนะครับต่างขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ไม่เกี่ยงงอน
แล้วก็เป็นเรี่ยวแรงที่สำคัญที่ช่วยดูแลครอบครัวนะครับ
พี่เอขอเป็นกำลังใจให้กับลูกทุกคนนะครับลูกนะ
สู้กันนะครับเพื่อครอบครัวของเรานะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมมีความประทับใจแบบสุดมาให้ชมกันอีก
จะเป็นเรื่องราวของใครประทับใจแค่ไหนอดใจสักครู่เดียวครับ
เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตเทปพิเศษครับต้อนรับปีใหม่
ด้วยความประทับใจกันแบบสุด
กับครอบครัวที่มาบนเวทีชีวิตแห่งนี้นะครับ
แม้ว่าครอบครัวจะต้องเจอกับวิกฤตแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาข้ามผ่านมันไปได้
นั่นก็คือความรักที่เป็นพลังบวกให้พวกเขาได้สู้ทั้งหัวใจ
เราไปชมเรื่องราวคนสู้ชีวิตบางส่วนที่ผมประทับใจกันครับ
ตอนนี้ฉันทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ทำงานกับสวนลำไย
มีลูกชายเป็นเสาหลักของบ้าน เขาได้เกิดอุบัติเหตุ แมนต้องเข้าผ่าตัดสมอง
หลังจากที่ผมลืมตาขึ้นมา ผมก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ผมเขาจะนวดประคบแล้วก็เล่าเรื่องราวเก่า
จนผมเริ่มจำเรื่องราวเก่าได้
แล้วผมก็เริ่มขยับร่างกายได้
ผมรู้สึกนะครับทำไมแม่ผมต้องมาทำงาน
ทำไมเราถึงทำงานเลี้ยงดูแม่เราไม่ได้
จนกระทั่งปีที่แล้วตาป่วย เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ต้องออกจากงานมาดูแลตา
ช่วงโควิดลำบากมากไม่มีงานทำ
ถ้าผมไม่ป่วย ผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะทำมาหากินเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้
ผมว่าครอบครัวผมจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
ถ้ามีเงินสักก้อนแม่อยากตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เพื่อได้อยู่บ้านได้ดูแลพ่อ ได้ดูแลลูก ได้ดูแลหลาน
อย่างนี้เราก็ดีใจแล้ว
แล้วพอเห็นเขาเดินได้ครั้งแรกแม่รู้สึกยังไง?
ดีใจมากเห็นเขาเดินครั้งแรกแม่ดีใจมาก
หนูล่ะที่เดินได้ครั้งแรกเลย
ก้าวขาออกเดินได้แล้วแมนมีกำลังใจอีกไหมแล้วรู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกว่า ผมนี่ต้อง เดินให้ได้

ผมนี่ต้องกลับ ผมนี่ต้องกลับมาเป็นเสาหลักอีก อีกครั้งหนึ่งครับ
พี่ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแมน
พูดติดอ่างแต่เวลาร้องเพลงขึ้นมาทีไร

สักหน่อยดิสักหน่อยดิเพลงอะไรได้บ้าง
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
สวยสากรอย่าด้วนอย่าฟ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า
อ้ายคอยเจ้ากับคำสา ลา
ทำไมแม่ต้องมาเกมต่อชีวิตครับ
แม่อยากหาทุนไปค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านตาก็ป่วย
ได้ดูแลหลานอย่างนี้ให้แมนเขาออกทำงานรับจ้าง
แม่ก็จะได้ดูแลตา ดูแลหลาน
เราไม่มีทุนเราก็ ขอมารายการนี้ค่ะ
มีแฟนเป็นรอปภมีลูกชายคนโตชื่อก๊อฟ
ก็ไปขับรถที่กรุงเทพ
อีกคนก็เอ๋ก็ขายลอตเตอรี่
ทุกวันนี้ภาระเยอะเจ้าเอ๋เขามาโดนรถชน
เพราะเขาผ่าสมองสมองเขาจะมีแค่ข้างเดียว

เขาก็กลายเป็นผู้หญิงเป็นตุ๊ดไปเลย
มีเงินเยอะก็ให้แม่เลยครับ
เททุกอย่างให้แม่
คำพูดของเขาว่าทำให้มีกำลังใจทุกวันนี้
แล้วบางวันมันร้อนแล้วก็เหนื่อย

ในเมื่อลูกพิการมันยังมีกำลังใจสู้

ถ้าไม่ได้แต่งหญิงเรารู้สึกยังไง

เออยากขายลอตเตอรี่ครับ
ขายตรงองค์พระมั่งตลาดมั่ง
วันนี้เอ๋แม่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้
พูดกับท่านเลยลูกพูดเลยบอกเลยนี่
ทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ หอมแก้มก็พอแล้วครับ

อันดับหนึ่งเลย เอออันดับหนึ่ง

วันนี้ก๊อฟอยากจะบอกอะไรความรู้สึกที่พี่ชายคนนี้มีแต่น้อง
บอกได้เลยครับเชิญเลยครับ บอกเขาเลยนั่นน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยังไง น้องมันก็อยู่ในหัวใจก็คือน้อง
ไม่ว่าจะเดินไม่ได้หรือจะเป็นแบบยิ่งกว่านี้

ครอบครัวของป้ามีทั้งหมดแปดคนป้าก็ขายลูกชิ้นทอด
เมื่อก่อนทำงานโรงงานจ้ะได้เงินมาก็เอามาให้แม่
พอมีโควิดระบาดทางโรงงานก็ให้มี่ออกจากงาน
ผมเลยตัดสินใจออกจากโรงเรียน เพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้าน
ลูกชายคนเล็กตอนเกิดมาน้องอายุสี่เดือนนะคะ
หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจเกินค่ะน้องเจาะคอตั้งแต่หกเดือนจนถึงห้าขวบค่ะ
ผ่านมาสองเดือนน้ำม่อนไอมาแล้วน้องก็สลบไปเลยค่ะ
ไปถึงสามแยกอะค่ะรถดับ
รถเสียก็เลยอุ้มวิ่งขอความช่วยเหลือครับ
คุณหมอก็ช่วยน้องก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้อาการน้องม่วนไม่รับรู้อะไรเลยแม้แต่จะกินเขาก็ยังหยิบไม่ได้
ความหวังของคนเป็นแม่จะไม่มีวันสิ้นหวังนะคะถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่
รู้สึกยังไงบ้างว่ามันเป็นภาระเพิ่มขึ้นไหมในตอนนี้
แม่ความรู้สึกเป็นภาระไม่มีค่ะ
เพราะว่าแม่จะคิดเสมอว่าทำยังไงจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปให้รอดค่ะ
แต่ลูกสาวแอบคิดบ้างใช่ไหม มีคิดบ้างไหมมี่พี่ถามจริง
คิดว่าทำไมเราโตขนาดนี้เรายังให้แม่เลี้ยงแล้วยังต้องมาเลี้ยงหลานอีก
แค่เราก็เป็นภาระแล้วไหนจะลูกอีกสามคนอีก
แม่จ๋าแม่อยากบอกความรู้สึกอะไรให้ลูกเขาอยู่แล้วเขาจะได้อบอุ่นใจว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้คือบ้านที่แท้จริงของเขา
วันนี้แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวบอกได้เลยจ้ะแม่
แม่ไม่เคยคิดว่าลูกหลานจะเป็นภาระของแม่

เวลาทำนาทำไล่พ่อก็จะให้ขี่หลังขี่คอ
เมื่อ สิบหกสิบเจ็ด ปีก่อนพ่อล้มป่วยแขนขาอ่อนแรง
เป็นจุดพลิกผันให้พ่อเดินไม่ได้
ตาก็เดินไม่ได้เลยนอนอยู่กับที่
จับช้อนกินข้าวตัวเองก็ไม่ได้
นอกจากพ่อแล้วคนที่หนูต้องดูแลอีกสองคนก็คือลูกสาวของหนู
เป็นห่วงอนาคตของลูกหนูจะหาเงินที่ไหนส่งเขาไปเรียนต่อ
อยากให้ลูกเรียนสูงไม่อยากให้เป็นเหมือนหนู
เคยมีคนเดินเข้ามาข้างหลังบ้านเพราะว่าประตูบ้านมันปิดไม่ได้
อยากจะล้อมบ้านนะให้มีรั้วรอบขอบชิด
จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อคนในบ้าน
ถึงแม้ภาระที่หนูแบกอยู่ทุกวันนี้
มันจะทำให้หนูลำบากทุกข์ยากสักแค่ไหนก็ตาม
หนูก็เต็มใจที่จะแบกมันไว้ไปตลอดทั้งชีวิตของหนูค่ะ
เห็นตอนเล็กหนูขี่คอพ่อ
พอตัดมาอีกทีแล้วตอนนี้หนูอุ้มท่านไปอาบน้ำบ้างป้อนข้าวบ้าง

ก็หนูไม่เคยคิดว่าหนูลำบากอะค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนท่านก็อุ้มหนู
ท่านก็คอยเช็ดท่านไม่รังเกียจ
แล้วพอถึงคราวนี้เราจะรังเกียจท่านก็ไม่ได้เพราะเราเป็นลูก
ฝนเห็นบอกว่าเราก็มือป้อนข้าวเลยเหรอลูกเหรอ

เขารู้ใจปู่ใจพ่อหนูเรียกว่าอะไร

เอ๊เค็มหรือเปล่านะน้ำฝนก็ชิมก่อนคำนึง
ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจว่ามันอาจจะจืดไป
ฝนชิมอีกคำนึงเป็นสองคำ
ไม่ค่ะ กินสามคำค่ะ

ห่วงแม่มากไหม สปายมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ที่แสนดีของเราลูก มากค่ะ

แม่ก็ฮักหนู
ทุกวันนี้ป้าก็ต้องมีหน้าที่ดูแลหลานค่ะ
น้องอุ้มเขาก็อายุแปดขวบแล้วอะค่ะ
เขาเป็นออทิติกค่ะเขาพูดและสื่อสารกับใครไม่ได้
ต้องมีคนดูแลอยู่ตลอดไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ต้องดูแล

แกชอบไปฟาดบ้านบ้างไปทำยะคาบ้างอะไรอย่างนี้
จ้ะ อยู่เฉยๆมันน่าเบื่อ
ไม่อยาก
ทุกวันนี้เป็นห่วงน้องสาวมาก
น้องสาวไปรถล้มมาประมาณห้าหกเดือนที่แล้วจ้ะ
พอเขากลับมาจากโรงพยาบาลใหม่เขาจำฉันไม่ได้เลย
ทุกวันนี้ฉันอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งจะพาแอ้มมันไปรักษาตัว
ถ้าแอ้มมันสุขภาพดีขึ้นครอบครัวมันก็จะดีขึ้น
ถ้ามีเงินเหลือเยอะไปกว่านั้นจะเป็นทุนการศึกษาให้ก้าว
ให้มันเรียนสูงให้มันจบ
แล้วจะได้มาทำงานเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงยาย
ตอนนี้จำใครได้บ้างอะครับในบ้าน

เอาล่ะต้องดูชื่อกันล่ะแม่

ไม่มีใครเรียกเรียกแม่

ไม่อยากคิดว่าพอคิดแล้วมันก็ ปวด มากเลย มันจะปวด
แม่จันปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ

นะยายห่วงลูกทั้งสองนี้มากไหม

ก็ห่วงทั้งคู่แหละห่วงลูกก็ห่วงทุกคนแหละ

เนี่ยแล้วเวลาอยู่กับแม่แอ้มอยู่ที่บ้านนั้นน่ะ
เห็นบอกว่าก็ไม่ยอมนั่งเฉยเหรอ

นี่ถ้าไปเกี่ยวไหวเนี่ยสงสัยไปแล้วมั้งเนี่ย

วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตป้าตาคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
จะไปรักษาเขาให้หายจะได้ทำงานได้
แล้วก็จะให้ก้าวเรียนให้จบ
จะได้มีงานทำมาเลี้ยงแม่เลี้ยงคุณ
ไม่มีคำไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าคำว่าครอบครัว
จริงผมทีมงานและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่เผชิญกับวิกฤตนะครับ

เพราะว่าเรามีความประทับใจและความสนุกสนานรอคุณผู้ชมอยู่
ประทับใจสนุกลุ้นมันขนาดไหน

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ช่วงนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ

และลุ้นกันแบบสุดรอคุณผู้ชมอยู่
กับเกมการแข่งขันที่ต้องอาศัยทักษะ
ความชำนาญและความสามัคคีของคนในครอบครัว
และพลาดไม่ได้เลยนะครับกับช่วง

เปิดได้เท่าไหร่ก็รับกันไปเลยครับกลับบ้าน

ลาบจำนวนเก้าจานภายในเวลาสามนาที

เร็ว

เชียร์พ่อไปเลยพอแล้วพ่อครบแล้วเก้า

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

พร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
จัดอาหารราดบนข้าวจำนวนอย่างละห้าจาน
ภายในเวลาสามนาที

เอาแล้วลูกเชียร์ใหญ่แล้ว

เร็วลูกเร็วเร็วเร็วเร็ว
จานมันเอาไม่ค่อยออก กะเพรากี่จานแล้ว

ห้าจานนะครับ แม่เร็ว

ไป

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

น่ารักมากเลยเขาเป็นคนที่คิดบวกต้องคิดอย่างนี้นะลูกนะ
วันนี้เรามาใช้โอกาสได้เต็มที่แล้ววันนี้นะครับครอบครัวของน้องไอซ์
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

หกแล้วนะครับหกแล้วนะฮะเหลืออีกสองนะ
เหลืออีกสองนะแม่ทำได้เลยดีเลย

แม่ เออ แม่มาช่วยพ่อมัดเลยนะฮะ
วางไปตีเร็วตี

แสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก
วันนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นบาท

ของน้องวนจากจังหวัดระยองได้รับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยครับ
ได้ไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

สนุกแล้วก็ลุ้นกันมากเลยใช่ปะล่ะ
ผมบอกแล้วนะว่ายังไม่หมดหรอก
เพราะผมยังมีความสนุกมาแจกคุณผู้ชมอีกครับ

เป็นความสนุกที่ไม่ได้ตัดออกอากาศไง
ความสนุกที่ผมเสียดายเพราะว่าเวลาออกอากาศมันไม่พอจริง
แต่วันนี้ครับผมรวบรวมมาแล้วความสนุกเหล่านั้นมาให้คุณผู้ชม
จะช้าอยู่ใหญ่ละจ๊ะไปดูกันสิจ๊ะ

เราจะได้ยืนยาวต่อไป แขนข้างซ้ายนี่มันมันมันมันจะเสีย นิดนึงอะ ยกไม่ ได้ใช้ทำงานหนักมัน

ไม่ได้ เวลาโดน

เย็นโดนฝนโดนอะไรมากๆมันจะชาไปหมดเลยเนี่ยโดนฝน
กลับเท่าไหร่นะ
สามสิบ เจ็ด โอ้ สามสิบอะไรตอนนี้ตาหกสิบแล้วเราได้กันตาอายุยี่สิบ แล้วนี่มันจะมาสามสิบ ยังไง นี่หกสิบสี่แล้วอะตาอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบแปด ใช่ ใช่ ไอ้นี่ ลูกคน แล้วตอนนั้นเรากี่ขวบ สิบแปดกับเท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ดโอ้โหโจ๊ะเลยอะ กับยี่ ยี่สิบ เอ็ด
กี่ปีเอาพูดให้ถูกนะไม่ถูกเป็นเรื่อง

อ้าวยายตาจำไม่ได้

เสียงผู้ชายของตาเหมือนแบบ
นี่ฉันอยู่กับแกมาสี่สิบสามปีแล้วเหรอ
ฉันโดนแกดุมาสี่สิบสามปีแล้วเหรอเนี่ยยาย

บอกว่าขวบก็ขวบน้ำตัวเนาะ
อยากเป็นเด็กน้อยอยู่เว้ย ก็ใช่ไงนี่อันนี้ชอบอะน่ารัก

มีอะไรอยากจะบอกกับลูกและลูกสะพ้ายเรา
ลูกสะใภ้เนี่ยเขาดูแลย่าดีมาก
สนุกใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับก็เพราะว่ารายการเกมต่อชีวิตของเรามีหลากหลายอรรถรสให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน
ไม่ว่าจะซึ้งเศร้า ประทับใจสนุกสนานหรือว่าตลกขบขัน
เพราะทุกช่วงของชีวิตเนี่ยเรามีหลากหลายอารมณ์คละเคล้ากันอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าจ่อมจมอยู่กับความทุกข์จนทำให้ไม่เกิดรอยยิ้ม
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของคนในครอบครัวคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะปลุกหัวใจของคุณผู้ชม
ให้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่กำลังเผชิญ
ผมเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมมีของขวัญปีใหม่มาฝาก
ผมหวังว่าปีหน้าคุณผู้ชมจะยังเป็นกำลังใจให้กับรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน
ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่าน
ใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว

เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด
เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป
ทุกครั้งที่มือเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ
จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน

อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน

อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน
ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น
ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ
ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร
ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง

บอกนั้นว่าเธอรึเหมือนพี่หนู

อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางถ้าห่างกัน
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน
ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมัน ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ
ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
ก็เป็นคนพิการมาแต่โดยกำเนิด ปีกว่าๆก็มามีลูก มันก็เริ่มลำบากมากขึ้นจ้ะ
แต่ก่อนเพื่อนผมมันชอบเอาชื่อพ่อมาล่อครับถึงพ่อผมก็พิการผมก็ไม่อายดอกครับ

ปรุงลาบพร้อมจัดผักเคียงจำนวนเจ็ดจานภายในเวลาสามนาที

ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้